เรื่องของขอสมกเมื่อวานก็มีกระแสขึ้นมา
เพราะว่าเขาประกาศว่าอาจจะมีนโยบายในการ
รับคนต่างด้าวที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน

ก็เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง

หลังจากนายประยูนช่วยแก้วนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.

ถึงกรณีมีประชาชนร้องเรียนเรื่องรถน้อยคอยนาน
ซึ่งนอกจากปัญหารถติดแล้วก็จำนวนรถบางส่วนที่จอดเสียแล้ว
ยังมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนพนักงานขับรถค่ะ
เนื่องจากปัจจุบันก็ทยอยเกษียณอายุกันอยู่ทุกปีนะคะ
แต่ว่าหาคนใหม่มาทดแทนได้ยาก
เพราะคนไม่ค่อยสนใจในอาชีพ
โดยก็เตรียมจะพิจารณาเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนให้สูงขึ้น
แล้วก็มีแนวคิดเรื่องของการจ้างคนต่างด้าวในกลุ่มอาเซียนมาขับรถเมย์ค่ะ
หยิบยกมาพูดกันเหมือนกันแต่ว่าขณะนี้เนี่ย
ก็มีเรื่องของกฎหมายนะคะซึ่งเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยอยู่
ก็เคยหารือกันเพราะว่าอย่างตัวอย่างในยุโรป
ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
พบว่ามีทั้งสองมุมมองนะคะบางส่วนก็ไม่เห็นด้วย
มองว่าทุกวันนี้คนไทยเองก็มีคนว่างงานจำนวนมาก
ทำไมถึงจะต้องมีแนวคิดนำบุคคลต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทย
อีกทั้งยังอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนเพิ่มมากขึ้น
จากหลายประเทศในกลุ่มอาเซียน
มีพม่านะคะลาวกัมพูชาเวียดนามฟิลิปปินส์
อันนี้เนี่ยขับพวงมาลัยซ้ายไม่เหมือนบ้านเรา
อาจจะทำให้ไม่คุ้นชินกับการขับพวงมาลัยขวานะคะ
ก็เลยไม่เห็นด้วยที่จะให้แก้กฎหมายอาชีพ
ขับรถสาธารณะให้กับบุคคลต่างด้าวเข้ามาประกอบอาชีพในไทยค่ะ
แต่ฝั่งที่เห็นด้วยมองว่าถ้าคนไทยไม่สนใจไปสมัครจริง
ก็ควรที่จะให้คนต่างด้าวมาขับรถเมย์นะ
ซึ่งอาจจะทำให้บริการดีขึ้นด้วยเนื่องจากมองในแง่ดีว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ย
จะมีความเกรงใจเจ้าของประเทศ เกรงใจสถานที่ แต่ต้องเข้มงวดเรื่องวินัยการขับขี่ รวมทั้งมีการอบรมมาอย่างดีนะคะ ทั้งเรื่องมารยาทแล้วก็อารมณ์ด้วย
ชาวเน็ตก็กดไลค์กันเยอะนะคะ
นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตอีกกลุ่มนึงมองว่า
ถ้ารถเมล์บ้านเราเนี่ยมีการพัฒนาคุณภาพ

น่าจะมีคนสนใจมาสมัครอาชีพนี้กันมากขึ้นค่ะ
เนื่องจากคนขับรถเมย์เห็นใจนะ
เผชิญกับความเครียดบนท้องถนนตลอดทั้งวัน
แล้วก็ยังสร้างความเมื่อยล้าให้กับสภาพร่างกาย
วกกับอากาศบ้านเราร้อนด้วย
ถ้ามีรถดีขับโดยไม่ต้องเช็ดเหงื่อตามซอกคอ
น่าจะเป็นอะไรที่ดีต่อคนขับแล้วก็คนนั่ง
ไม่ต้องเผชิญความเสี่ยงจากอารมณ์ร้อนของโชเฟอร์อีกด้วยนะคะ
เรามักจะเห็นโชเฟอร์มีผ้าขนหนูพาดคออยู่

เคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมตอนนี้เพิ่งรู้
เพราะเหงื่อหยดไงมันร้อนไง
ถ้ารถไฟเราดีรถเมย์เราดีนะ

ใช่คือพี่มิ้วเนี่ยสมมุติจากหน้าคอนโดจะไป
สมมุติไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้มันใกล้มาก
เคยขึ้นรถเมย์นะรถเมย์อย่างนี้พี่มิ้วก็ขึ้น
แต่ถ้ามันดีเนี่ยเราจะยิ่งอยากขึ้นไง
ดีกว่าเราต้องขับรถออกไปเพื่อจะไปที่ใกล้นิดเดียว

เราก็อยากใช้บริการสาธารณะให้มันสะดวก
ใช่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ